คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมที่ถามถึงข่าวหญิงไก่ฟังวันนี้นะคะ
เพราะว่าโอ้โหคุณผู้ชมอันนี้พูดกันตรงเลยนะ
น่าแปลกใจมากหญิงไก่หลักฐานเยอะมากพี่อุ๋ย

นี่เยอะกว่านั้นนี่ค่ะมีคลิปภาพมีคลิปเสียงมีจดหมาย
เป็นลายมือของคุณสุรชัยเสียพันล้านด้วย
เป็นหลักฐานที่จะแสดงว่าเจ้าสัวรักเธอด้วยด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยใจจริง
ใช่ค่ะคือต้นเรื่องก็คือลูกชายของคุณสุรชัยเสียพันล้านเนี่ย

บอกว่าหญิงไก่มันหลอกพ่อมันหลอกให้จดทะเบียนสมรส
หญิงไก่ได้ทรัพย์สินของพ่อไปประมาณสักห้าสิบล้านบาท
หญิงไก่แกก็เปิดหน้าสู้แกก็เอาเอกสารหลักฐานอะไรไปชี้แจงกับตำรวจกองปราบ
คุณผู้ชมลองดูว่าเธอมีหลักฐานอะไรอีกบ้าง
ที่เล่าไปวันก่อนก่อนว่าหลักฐานเยอะแล้ววันนี้มีอีกค่ะ
หญิงไก่นะคะบอกว่าขอยืนยันอีกทีนึงนะ
กับคุณสุรชัยสามีพันล้านเนี่ยอยู่ด้วยความรักจริง
เธอเอารูปถ่ายให้ทีมข่าวดูค่ะ
รูปเยอะมากไปเชงเม้งด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันมีภาพหวานหอมแก้มกัน
นี่ไปเชงเม้งค่ะ ไปเที่ยวกัน ภาพหวานเยอะนะคุณผู้ชม
ถึงว่า ติหายไปทั้งวัน เลยติบอกหลัก ฐานเยอะเหลือเกิน เนี่ย จูงมือกัน ติ
เราส่งติค่ะกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราไปตามเรื่องนี้
หญิงไก่เลยให้ติดูหลักฐานเยอะมาก มีคลิปเสียงอันนี้นี่เห็นไหมหอมแก้มกันพี่ โอ้โห
คุณผู้ชมค่ะ มีคลิปเสียงหญิงไก่คุยโทรศัพท์กับคุณสุรชัย
อันนี้มิ้วขอไม่พูดรายละเอียดเพราะอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังเองค่ะ
ก็ต้องกินยาอีกเม็ดหนึ่ง ถ้าอีกคนสรุปแล้ว
เพิ่มสมรรถภาพให้ตัวเองเพิ่มความแข็งแรงอะไรอย่างนี้
อ่าก็คือยาโดปอะแหละใช่ไหม ใช่
เพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกาย
เอาไอ้ภาพนิ่งก็พอเข้าใจนะไปเที่ยวด้วยกันก็ถ่ายภาพก็ไม่แปลก

แต่หลายท่านก็บอกเอ้าเวลาคุยโทรศัพท์กันต้องต้องเปิดสปีกเกอร์โฟน

คืออันนี้ลูกชายของคุณสุรชัยเสียพันล้านสงสัย
ก็คุยกับนักข่าวของเราเหมือนกันนะพี่อุ๋ยบอก
เหมือนกับมีทีมงานเหรอหญิงไก่เหมือนกับมีคนคอยตามถ่ายคลิป

เพราะดูภาพตรงนี้มีคนถ่ายให้ไหม
หรือตั้งกล้องถ้าตั้งกล้องกล้องมันก็ต้องนิ่งสิ
แต่มุมมันก็ขยับใช่ไหมล่ะ ก็ใครถ่ายให้หรือเปล่า
หญิงไก่งัด หลักฐานเพิ่มทีนี้ เป็น เอกสารแต่ อีกคนสรุปแล้วทั้ง สองคนก็ต้องกิน คืนละสองเม็ด
เป็นลายมือที่คุณสุรชัยเขียนเอง
นี่หญิงไก่อ้างแบบนี้นะคะบอกเป็นลายมือของคุณสุรชัยนะคะ
เพื่อชี้แจงเรื่องของการจดทะเบียนสมรส
ว่าการจดทะเบียนสมรสเกิดขึ้นด้วยความรักของทั้งสองฝ่าย
สี่ข้อหลักๆคุณผู้ชมลองดูค่ะ
ข้อหนึ่งค่ะการจดทะเบียนสมรสเป็นความต้องการทั้งสองฝ่าย
มีเจตนาตรงกันผมเป็นทนายความหมายถึงคุณสุรชัยนะคะ
ผมเป็นทนายความมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์
กระทำไปโดยรู้เท่าถึงการมิได้หลงผิดหรือถูกหลอกลวงแต่อย่างใด
ข้อสองการโอนทรัพย์สินเป็นการขายให้คู่สัญญาตามปกติ
ไม่ได้ถูกหลอกลวง มีค่าตอบแทนโอนตามราคาตลาด
ได้รับเงินครบถ้วนแล้วอ้างว่าเป็นการขายทรัพย์สินให้กัน ครับ
ข้อสาม ข้ออ้างเรื่องการเป็นภรรยาผมไม่เป็นความจริง
และทำให้ทุกฝ่ายเสียหายขอให้ความเป็นธรรมด้วยนางสาวคนนึงเป็นผู้หญิงคนนึงมิ้วขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะคะ
ในเอกสารอันนี้เหมือนกับคุณสุรชัยเขียนว่า
ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายของผมนะ

ข้อสี่ค่ะการจดทะเบียนสมรสมีการมอบทรัพย์สินเป็นสินสอดในวันแต่งงาน
มอบที่ดินซอยสามสิบห้า หุ้นปูนซีเมนให้กับหญิงไก่คู่สมรสในวันแต่งงาน
แต่หญิงไก่มอบให้บุตรนี่หญิงไก่มอบต่อให้บุตร
เอกสารนี้หญิงไก่บอกว่าคุณสุรชัยสามีพันล้านคนนี้เขียนขึ้นเองด้วยความเต็มใจ
และนี่คือลายมือคุณสุรชัยจริงเขียนให้เนื่องจากรักกัน
เกิดจากความรักไม่มีการบังคับแน่นอน
กี่ยวกับทรัพย์สิน แล้วคุณสุชัยอะให้อัดคลิปไว้ ในคลิปเนี่ยจะระบุเลยว่า เผื่อเหตุการณ์วันข้างหน้าให้เอาไปใช้ได้ แล้วก็ระบุวันที่นี้นี้เช่นพาไปทำ นิติกรรม ที่อำเภอเรื่อง เอ่อ ทรัพย์สินมรดก ว่าจะยกให้ใครยกให้ใคร
แต่แกก็จะฝากไว้ว่าให้ยกให้ลูกชายคนโตสองคน
คุณผู้ชมดูต่อนะคะเพราะมีหลักฐานอีกค่ะ
คือเหมือนกับว่ามีการเขียนเอกสารยืนยันในวันที่ เก้า กันยายน สองพัน
เขียนที่บ้านลาดพร้าววังหิน

ตามที่ผู้หญิงคนนึงขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเหมือนเดิมนะคะ
อ้างว่าภรรยาและชายคนนึงอ้างว่าเป็นบุตรของข้าพเจ้า
แล้วได้ทำหนังสือร้องเรียนกล่าวหาว่าข้าพเจ้าถูกหลอกลวง กักขังหน่วงเหนียว
ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่ได้ถูกกักขังหน่วงเหนียวว่าง่าย
แต่เขียนเป็นลายมือเอาไว้แบบนี้เลย
แล้วก็เขียนชี้แจงเพิ่มเติมว่า พฤติการของครอบครัวผมก็คือคุณสุรชัยเอง
ที่ครอบครัวผมอ้างว่าไม่ได้เจอพ่อมาแปดเก้าเดือนติดต่อไม่ได้
ไม่จริง เนี่ยตอนเขียนยังมีคลิปเลย
เมื่อกี้หญิงไก่บอกว่าเนี่ยทางเจ้าสัวบอกให้อัดคลิปไว้
ไว้ด้วยเดี๋ยว ภายภาคหน้าเขาจะไม่เชื่อว่าเขียนจริง ตอนเขียน
แล้วเขียนบอกหมดเลยนะคะบอกว่าที่บอกว่ากักถูกกักค้างนวงเหนียวอะไรไม่จริง
ที่ครอบครัวผมบอกว่าไม่ได้เจอผมมาแปดเก้าเดือนไม่จริงเจอตลอด
ที่ไม่เจอก็แค่อดีตภรรยาคนเดียวเท่านั้นแหละที่ไม่ได้เจอ
เซ็นชื่อลงวันที่
เพื่อจะยืนยันว่าไม่ได้กักขังคุณสุรชัยนะ
คุณสุรชัยพาไปเที่ยวโป่งแยงแม่ริมเชียงใหม่
แล้วคลิปนี้เหมือนแบบคุณผู้ชมหวานนะ
หญิงไก่บอกมันเป็นคลิปหวานแบบหวานมดขึ้นเลย
นี่เราอยู่ที่รีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทโป่งแยง โป่งแยงเหรอ โอ้โห เข้ามาบรรยากาศสวยมาก
บรรยากาศดีมาก บ้านสวยมากอาต้าเดินเข้ามา อันนี้คือห้องโถงนะคะ
ได้ได้ถ่ายรอบ อ่าเข้ามาเข้า เข้ามาเข้าหอกัน ออกไปไหนแล้วดูอะไรนี่ ๆเข้า
Honeymoon honeymoon. หันนี่ หันมา
สมมุติว่าเรานี้เข้าเรือนหอ พะเนาพะนอกันอยู่ทุกวัน มดเต็มห้องเลยค่ะ แมลงเยอะ ใครถ่ายให้ไม่รู้เนาะ
คงมีคนตามไปด้วย ใครถ่ายให้ก็ไม่รู้ หรือเป็น แม่บ้านหรือคนติดตามก็แล้วแต่
แต่หญิงไก่ไม่ได้บอกเราเลยเนาะว่าใครถ่ายให้นะแต่ก็ส่งคลิปมาให้ดู
แต่ก็มีคนตามถ่ายให้ตลอดอย่างเงี้เหรอคะ คือคลิปนี้เธอพยายามยืนยันว่า
ว่ารักกันแหละไป เที่ยวด้วย กัน ไปฮันนีมูน เจ้าสัวกับเธอเนี่ย รักกันจริง ๆหวานจนมดขึ้น
ก็หวานไหมล่ะคุณผู้ชมลองดู ก่อนแล้วก็ร้องเพลงแบบนี้
แต่ว่าทางฝั่งลูกชายของเจ้าสัวเขาก็ติดใจนั่นแหละ ใช่ค่ะ
ช่วงนั้นคุณพ่อเขาสมบูรณ์ปกติเรียบร้อยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ดูต่อค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะยังไม่หมดนะหลักฐานนะครับ
หญิงไก่นะคะเอาสัญญาการหย่าที่เขียนเงื่อนไขเอาไว้ชัดเจนฉบับนี้ค่ะ
ว่าไม่ได้มาหลอกลวงมาหวังสมบัติอะไรของคุณสุรชัย
เต็มใจหย่าด้วยกันทั้งสองฝ่ายเพื่อมาจดทะเบียนสมรสกัน
มีอยู่ห้าข้อนะคะเอกสารฉบับนี้
ก็คือทั้งสองฝ่ายตกลงไม่เรียกร้องทรัพย์สินของกันและกัน
ทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าทรัพย์สินที่มีอยู่ก่อนสมรสหรือหลังสมรสให้หมดภาระต่อกัน
สินที่เป็นของฝ่ายหญิงให้เป็นของฝ่ายหญิง
สินที่เป็นของฝ่ายชายให้เป็นของฝ่ายชาย
สินที่เป็นของฝ่ายหญิงหรือขายให้ฝ่ายหญิงก่อนวันทำสัญญานี้ให้เป็นของฝ่ายหญิง
เว้นแต่จะเป็นสิ่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ข้อห้าก็คือฝ่ายชายมี

หญิงไก่บอกว่าคือ
ที่ไม่หย่าเนี่ยมันมี

เข้ามาเกี่ยวข้องก็เลยไม่หย่า
กับเรา เรียกว่าถ้าอยากขอแบ่งเงิน
เรา ระหว่างจด
ทะเบียนมายี่สิบเจ็ดกรกฎา
สามกันยา ใช่ขอแบ่งเงิน
เราคุณพ่อคุณพ่อ ใช่ สุรชัย

อะไรก็ไล่อะไรก็ขอหย่าพ่อไม่ยอม
หย่าถ้าหย่าก็แบ่งกัน

มาแล้ว อันเนี้ยนะเป็น
คำพูดที่คุณสุรชัย
นี่ก็คือไปหย่า

ที่ครั้งนี้ที่หลายคนบอกว่าไหนหญิง

สุรชัยที่เรียกว่าพ่อเนี่ยหญิง

ทรัพย์สินอยู่ คือเธอบอกว่าเธอเนี่ย
พร้อมยาจะได้จบกันไป

อืมคุณผู้ชมคะนอก

อะไรเยอะเลยมีคลิปภาพมี
คลิปเสียงมีรูปภาพ หญิง
ไก่บอกว่า เธอขอยืนยันจ

คือมันเป็นความรักจริงแต่จุดเริ่มต้นมันเป็นแบบนี้
คุณสุรชัยมากู้ยืมเงินเธอก่อนนะ คุณสุรชัยมายืมเงินเธอ มายืมเงินหญิง
ขอยืมตั้งเจ็ดสิบแปดสิบล้านบาทอะพี่อุ๋ย
เจ้าสัวพันล้านมาขอยืมเงินหญิงไก่เจ็ดสิบแปดสิบล้าน
มันเริ่มจากแบบนั้น แต่หญิงไก่บอกไม่ให้หรอก โอ้หญิงไก่เธอรวยขนาดนั้น
หาในทุนให้ก็ไม่มีไม่มีในทุนคนไหนจะให้ยืม
หลังจากนั้นก็เลยรู้จักกัน คุณสุรชัยก็เที่ยวจีบอยู่ตลอดเลย อืม
ดูแลดีมากหญิงไก่เองบอกว่าเธอก็เลยใจอ่อนไง
เลยยอมตกลงเป็นแฟนยอมไปจดทะเบียนสมรสยอมมาอยู่ด้วยกัน
หญิงไก่บอกว่าคุณสุรชัยที่บอกเสียพันล้านเนี่ย
ตอนอยู่กับเธอไม่ได้มีเงินเลยนะ เธอต้องไปยืมเงินลูก
ครั้งแรกเนี่ยยืมเงินแล้วก็ให้ไปสี่แสนครั้งที่สองหนึ่งล้านสี่แสน
จากนั้นก็หลายครั้งรวมแล้วเยอะเลยนะที่เอาเงินจากทางฝั่งเธอ
อ๋อเหรอ เธอมีหลักฐานทุกอย่าง เนี่ยดูหลักฐานสิเธอบอกเนี่ย
หลักฐานมันมีทุกอย่างเลยแต่คุณสุรชัยเนี่ยทยอยใช้หนี้คืนมาหมดแล้ว
หญิงไก่นำเป็นสำเนาเช็คใบหนึ่งให้ทีมข่าวของเราดู
ที่คุณสุรชัยจ่ายเงินคืนให้กับหญิงไก่หญิงไก่เลยถามกลับสังคมที่ไปต่อว่าเธอ
หญิงไก่บอกว่าเอาจริงดูหลักฐานพวกนี้สิดูดีใครหลอกใครกันแน่ พอผลประโยชน์ไม่ได้ก็เลยรัก เลยจดทะเบียน สุรชัยไม่ใช่จดทะเบียนกับใครง่ายๆนะ ถ้าไม่มีผลประโยชน์หรือไม่รักไม่มีทาง อย่างเงี้ยคิดว่าเรื่องราวจะจบยังไงครับเนี่ย เรื่องราวจะจบ
ถามว่าทำไมเราไม่นิ่งเฉยเรานิ่งแล้วนิ่งหลายครั้งแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมขอไปฟังทางครอบครัวของคุณสุรชัยเสียพันล้านนิดนึงนะคะ
ณเวลานี้เขารู้สึกยังไงเขาตั้งข้อสังเกตอะไรตรงไหนบ้างหรือเปล่า
เราได้คุยกับลูกชาย ลูกชายบอกว่าก่อนที่พ่อจะรู้จักกับหญิงไก่
พ่อก็อยู่กับครอบครัวแบบมีความสุขอะค่ะอยู่กับหลานมีความสุขมาก
คุณพ่อก็จะสังสรรค์กับเพื่อนตลอดนะคะแต่พอมารู้จักกับหญิงไก่พ่อเปลี่ยนไปเลย
ไม่เป็นตัวของตัวเองเลย แล้วลูกชายก็รู้นะที่ออกข่าวเนี่ย
หญิงไก่มีคลิปหลักฐานนั่นโน่นนี่มีเอกสารอะไรต่าง
ลูกชายก็เลยตั้งข้อสังเกตไงคะคุณผู้ชมว่าเออมันก็แปลกเนอะ
มีคนตามถ่ายคลิปอะไรให้หญิงไก่กับพ่อตลอดเลยเหรอ
แล้วมันดูแบบแปลกมันไม่ค่อยเป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่เลย
ช่วงที่เขาไปอยู่กับทางผู้หญิงเนี่ยพี่ผมไม่ได้เจอคุณพ่อเป็นการส่วนตัว

เขาก็จะบอกว่าคุณพ่อเนี่ยดูหงอหงอยหงอย

จะพูดอะไรจะทำอะไรเหมือนจะต้อง รอรอให้ อีกฝ่ายหนึ่ง อนุญาตก่อน
ทางครอบครัวของคุณสุรชัยยืนยันว่าไม่ได้ลักพาตัวคุณพ่อกลับไปนะคะ
คุณผู้ชมที่ตามข่าวนี้ก็จะเห็นภาพที่มีรถตู้สีขาวไปรับกลับ
ครอบครัวบอกว่าคือตอนไปรับคุณพ่อกลับ
ถามคุณพ่อเลยนะว่าอยากกลับบ้านไหมอยากไปด้วยกันไหม
พ่อก็บอกว่าอยากกลับคิดถึงหลานอยากไปหาหลาน
หลังจากนี้ทางครอบครัวของคุณสุรชัยบอกว่า
ก็ไปว่ากันในชั้นศาลก็แล้วกัน
อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
แต่อย่างที่เรานำเสนอในวันนี้ก็เพราะว่าหญิงไก่เธอก็สู้ไงคะ
เธอก็สู้ด้วยหลักฐานของเธอที่เธอพยายามจะเอามาชี้แจงกับนักข่าว
หญิงไก่ก็บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันคุณสุรชัยออกมาพูดเองเลยสิ
ให้คุณพ่อออกมาพูดเลยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
คือทั้งสองฝั่งก็ไปแจ้งเรื่องร้องเรียนกันที่กองปราบรามเอาไว้แล้ว ค่ะ
ก็อยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะไปตรงไหนต่อ
ระหว่างเป็นคดีความแล้วต้องไปว่ากันในชั้นศาลชั้นพนักงานสอบสวน
หรือจะมีใครออกมาพูดแล้วมาจบเรื่องจบราวแล้วก็เคลียร์กันว่าใครจริงไม่จริงยังไง